คุณผู้ชมคะมาดูสรุปจากที่ทางศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด

เพราะว่าคุณหมอทวีสินก็แถลงออกมาช่วง สิบเอ็ดโมงครึ่ง
วันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมในไทยสามสิบราย

โศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบค.
แถลงว่าผู้ป่วยใหม่ สามสิบ รายแบ่งออกเป็นแบบนี้ค่ะ
เป็นผู้ป่วยที่เคยสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้ สิบเก้า ราย
แล้วก็กลุ่มผู้ป่วยใหม่เลยมีทั้งหมดสามราย
ในสามรายนี้แยกออกเป็นคนไทยที่กลับจากฝรั่งเศสหนึ่งราย
แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในย่านชุมชนสองราย
รวมถึงกลุ่มที่รอสอบสวนโรคว่าติดมาจากที่ไหนมีเจ็ดรายนะคะ
แล้วก็มีกลุ่มคนที่กลับมาแล้วอยู่ในการกักตัวของรัฐ
คนนี้เป็นคนกรุงเทพกลับมาจากสหรัฐ

ตอนนี้คือยังสรุปไม่ได้ว่าไปติดมาจากตรงไหนเหมือนกันนะคะ
แล้วก็มีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้นของวันนี้เก้าสิบสองราย
แปลว่ามีผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วก็กลับบ้านได้นี่
เยอะกว่าผู้ป่วยที่อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ
เพราะว่าผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วก็กลับบ้านได้
มีทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย
ส่วนคนที่ยังอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะมีอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม ราย
ตอนนี้มีผู้ป่วยสะสมรวมทั้งหมด สองพันหกร้อยสี่สิบสาม รายค่ะ
แล้วก็วันนี้มีรายงานเพิ่มเติมผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกสองศพ
รวมเป็นผู้เสียชีวิตสะสมคือ สี่สิบสาม ศพ
ทีนี้ สอง รายที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะคะผู้เสียชีวิตรายที่ สี่สิบ
เป็นหญิงไทยอายุ หกสิบห้า ปี ขายอาหารอยู่ที่ถนนคนเดิน
แล้วก็มีโรคประจำตัวคือโรคเบาหวานโรคไตเรื้อรัง

เริ่มป่วยมาตั้งแต่วันที่เจ็ดมีนาคมค่ะ
มีอาการคือไข้สูงไอก็ไปซื้อยามารับประทานเอง
ทีนี้วันที่ สิบสอง มีนาคมก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชน
เป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งอยู่ที่เชียงใหม่
แล้วผู้ป่วยคนนี้มีประวัติเคยสัมผัส
กับผู้ป่วยยืนยันที่ติดโควิด สิบเก้า

แล้วอาการวันที่ สิบห้า มีนาคมก็มีอาการหน้ามืด

มีการตรวจหาเชื้อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม
และผลออกมาวันที่ สิบแปด มีนาคมบอกว่าติดโควิด สิบเก้า
ก็เลยรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลรัฐนะคะ
ซึ่งก็ให้ยาฟาวิพิราเวีย
อันนี้ก็เป็นยาตามมาตรฐานที่คนมีเชื้อโควิด สิบเก้า

พอมาวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมก็เริ่มมีอาการเหนื่อยหอบ

แล้วพอวันที่ หก เมษายนเริ่มไม่รู้สึกตัวแล้วนะคะ
และวันที่สิบสามเมษายนก็เสียชีวิตค่ะ

ส่วนรายที่ สี่สิบสาม นะคะเป็นชายไทยอายุ หกสิบ ปี
ได้ไปร่วมพิธีทางศาสนาที่อินโดนีเซียมา
วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเดินทางกลับมาที่เมืองไทย
แล้วพอวันที่สองเมษายนมีไข้สูงค่ะ สามสิบแปดจุดสี่ องศา
แล้วก็มีอาการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว
ก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลในจังหวัดอายุทยานะคะ
พอตรวจก็พบว่าติดโควิด สิบเก้า อาการก็แย่ลงเรื่อยๆ
พอมาถึงวันที่ สิบสี่ เมษายนก็เสียชีวิต

อันนี้คือรายงานตัวเลขทั้งหมด
ทวีสินวิเคราะห์ข้อมูลที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่ง
ว่าเดือนเมษายนเปอร์เซ็นต์ของผู้ติดเชื้อ
คือติดเชื้อในบ้านถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์

แสดงว่านอกบ้านคนติดเชื้อกันน้อยนะ
แต่ว่าในบ้านมีคนในครอบครัว
พาเชื้อโควิดสิบเก้าเข้ามาติดในครอบครัวนะครับ
แล้วก็หมอทวีสินก็ย้ำกาดอย่าตกเข็มขัดอย่าหลวม

ส่วนการดำเนินคดีกับคนที่ฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล
ออกนอกเคหาสถานช่วงสี่ทุ่มถึงตีสี่เนี่ยนะคะ
มีการส่งดำเนินคดี เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คดี ตักเตือน เก้าสิบแปด คน
แล้วก็ดำเนินคดีชุมนุมมั่วสุม
ด้วยเหตุการพนันดื่มสุรายาเสพติดแปดสิบเอ็ดคดีนะคะ
ซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็บอกว่า
ส่วนใหญ่เบาะแสที่ได้เนี่ยได้มาจากครอบครัว

ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการจับกลุ่มนะคะ